คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังเป็นประเด็นร้อนที่ต้องตามให้ต่อ
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ค่ะ
ที่เริ่มต้นประเด็นจากกรณีที่มีพี่เลี้ยงทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนอนุบันหนึ่ง
แล้วมันก็ขยายผลกลายเป็นว่า
ครูด้วยพี่เลี้ยงด้วย
รวมแล้วจากข้อมูลของผู้ปกครองเป็นสิบคนนะคะ
ผู้ปกครองเขาบอกเขาไม่ยอมเขาจะเอาผิด

แล้วประเด็นที่คนพูดถึงเยอะมากเลยตลอดทั้งวันวันนี้
เป็นประเด็นสืบเนื่องจากรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อวาน
คุณจอมขวัญสัมภาษณ์ประธานโรงเรียนสารศาสตร์โรงเรียนสารศาสตร์มีสี่สิบสองสาขา
สัมภาษณ์นายพิบูลยงกมลแล้วคำตอบของประธานโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย
อื้อหือ มันทำให้คนวิจารณ์เยอะค่ะ
วันนี้นะคะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
เลยไปคุยกับนายพี่บูลอีกรอบนึงเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์
วันนี้จะตอบว่ายังไงจะตอบเหมือนกับที่ตอบคุณจอมขวัญ
ในรายการเมื่อวานนี้หรือเปล่าเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ก็น่าสงสารที่เขาหลงทำผิดอย่างนี้มานาน
แล้วสงสารเขาที่ว่าผู้บริหารไม่ไปแล ไม่ไปเตือนไม่ไปตักเตือน
แล้วตอนนี้ก็จะทำอะไรทำอะไรกินอะ
ผมดูคลิปแล้วก็บอกโอ้ยทำไมมันป่าเถื่อนจัง
มันไม่รักเด็กเลยจริงเด็กเนี่ยน่ารักออก
หรือเขาไม่เคยมีลูกมั้ง ก็เลย ทำแรงๆอย่างนี้กับเด็ก
จับหัวเด็กโอ้โหเหวี่ยงไปอย่างเงี้ยมันแรงไป
แต่ไอ้ผู้บริหารเราเนี่ยรู้ว่ามันมีอย่างเนี้ย
ทำไมไม่ไปดูกล้องให้มันดีปล่อยให้มันบานปลาย
มีคนหนึ่งใส่เสื้อแดงมั้งพอถึงเออเออเออ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
แล้วนี่มาพูดอะไรกันทำไมต้องเอาเสียง
แล้วก็ใครจะตอบก็ไม่ได้ก็จะต้องรวมลุมกัน
บางคนเรียกสองล้าน มันเกินไปไหม
อาจารย์อาจจะมองว่าเออผู้ปกครองเนี่ยคือแบบมาโวยวายกันโดยที่ไม่ฟังอะไรเลย
ในขณะที่ในอีกมุมหนึ่งเด็กอะลูกของผู้ปกครองหลายๆคนเนี่ยแบบถูกทำร้ายอะค่ะคือมันมันเหมือนมันเจ็บเท่ากันอะมัน

หรอกมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วคุณจะมาลื้อฟื้นเอาให้กลับคืนมาได้ยังไง
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเหมือนคนตายไปแล้ว
หรือจะไปบอกให้กลับคืนชีพขึ้นมาใหม่ ต้องทำอัศจรรย์นะเนาะ
โรงเรียนเสียหายมาก แล้วก็จะต้องไปตามแก้กัน
ขึ้นมาอีกมาร้องเรียนอีกอะไรประเภทอย่างนี้
คล้ายว่ามันจะเอากันให้ตาย ไม่ให้ผุดได้เกิด
ผมก็ขอโทษเป็นสิบสิบคนแล้วแหละไม่รู้จะไปขอโทษ
ขอโทษด้วยปากขอโทษด้วยปากไม่ได้จากใจ
แล้วก็ส่วนที่เขาออกเราคืนค่าเทอมให้เขา
แล้วเขาจะไปรักษาพยาบาลก็เอามาเบิกได้ตามความเป็นจริง
ก็แค่นั้นเองอะใช่ก็แค่นั้นแหละ
จะให้ทำมากกว่านี้ผมก็คงไม่ทำหรอก
นี่นะคะนายพิบูลยงกมลประธานโรงเรียนสารศาสตร์นะคะ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมกับคุณระวีการทีมข่าวของเรา
เรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูค่ะ
นายพิบูลบอกว่า ผมเองก็ไม่เคยมีใบประกอบวิชาชีพครู
มันก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่งนี่
แต่ก็ยอมรับว่าปัจจุบันต้องมีใบประกอบวิชาชีพครู
ทางโรงเรียนก็ปฏิบัติตามรับครูที่มีใบประกอบวิชาชีพทุกคน
นายพี่บูลตอบแบบนี้ค่ะนี่นะคะ
ส่วนครูมาวินที่เป็นชาวต่างชาติที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
ที่มีความผิดไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ยนะ
นายพิบูลตอบว่าเรื่องนี้จริงแล้วก็แค่รับครูมาวินมาชั่วคราว
เพราะเป็นช่วงโควิดสิบเก้าครูขาดก็เลยจำเป็นต้องรับเอาไว้ก่อน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเด็กจะไม่มีครูสอนอันนี้คือคำชี้แจงนะ
ส่วนพี่เลี้ยงไม่จำเป็นต้องมีใบประกอบวิชาชีพก็ได้
ขอแค่บุคลิกดีสวยเพราะเด็กจะชอบคนสวย
ปากสะอาดฟันสะอาดเวลาพูดเด็กพูดกับเด็กเด็กจะได้ไม่เหม็น

นี่ค่ะคือหลักเกณฑ์ในการรับพี่เลี้ยงค่ะของทางโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ
ต้องปากหอมอะค่ะต้องฟันสะอาดปากสะอาด
พี่เลี้ยงในโรงเรียนสารศาสตร์เปิดรับอยู่สองช่องทาง
ช่องทางแรกคือ เด็กที่ทางโรงเรียนอุปถัมภ์ในโครงการเด็กนักดนตรี
ตอนนี้มีอยู่สามร้อยแปดสิบคน
ใครที่เรียนจบอยากทำงานก็ให้ไปเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
อีกทางก็คือเปิดรับจากบุคคลภายนอก
ซึ่งการรับใครเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้อำนวยการโรงเรียนในแต่ละสาขา
พอจะเป็นพี่เลี้ยงหน้าตาดีหน่อยสะอาดสะอ้านแล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยง เออ เพราะว่า เด็กก็ชอบคนสวยๆ เป็นธรรมดาให้มาขูดหินปูนที่นี่แล้วโรงเรียนออกให้หมด อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราให้สวัสดิการเพื่อให้ คอืม รูเนี่ยปากสะอาดพูดกับเด็ก
เด็กมันไม่เหม็นเมื่อสมัยก่อนมันไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
แค่นั้นเอง ผมเป็นครูรุ่นเดอะอะ
แต่ผมก็ว่าผมทำได้ดีกว่าใบประกอบวิชาชีพ
ทำได้ดีกว่าผู้มีใบประกอบวิชาชีพ

จริงแล้วคนได้ปริญญาตรีก็ใช่ว่าจะเก่งไปหมด
หรือเป็นดรจะได้เก่งไปหมด
ผมว่าบ่อยดรปลูกย่าไม่เป็น
แค่ปลูกย่ายังไม่เป็นเลยเป็นดร.
จะว่ายังไงบอกความรู้รอบตัวไม่มีเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าฉันไม่ได้เรียนมานี่

ก็ ถ้าฟังอย่างที่คุณพี่บูลบอกก็ประมาณว่าก็เนี่ยฮะ
ก็ใช่ว่าจะจำเป็นต้องมีใบวิชาชีพครูหรือว่า
จบครูอะไรมาถึงจะสอนอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
แต่มันก็ โดยหลักการแล้วมันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหมโดยเฉพาะอาชีพที่มีความ
ความสำคัญอย่างนี้ใช่ไหม มันก็จำเป็นอะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นครูเนี่ยต้องมีค่ะ
แต่ถ้าเป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนายพี่บูลบอกว่าไม่จำเป็น
แค่ปากสะอาดปากหอมปากไม่เหม็นก็พอ

คือสิ่งที่เขากำลังพูดกันอยู่เนี่ยแล้วถามกันอยู่
มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณสมบัติ

ถ้าคุณสมบัติไม่ครบถ้วนในการมาเป็นครู

มีหรือเปล่าพวกนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพราะเป็นเรื่องผิดกฎหมายไม่ผิดไม่ถูกระเบียบใช่ไหมฮะ

ก็คือนี่ฮะเรื่องที่
พี่เลี้ยงปากสะอาด

ของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์

หลายคนหลายชั้นในชั้นอนุบาล๑

ในชั้นอื่นก็มีผู้ปกครองออกมาให้ข้อมูล

ภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้ดูเท่านั้นแหละ

เช่นโดนบังคับให้กินอ้วก อ่า
เพราะตั้งแต่อนุบาลสองไปต้นไปถึงมหกเนี่ยไม่มีกล้องวงจร

พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกทำร้ายนะครับ แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็ก
ที่ก็ไม่แน่ใจว่าลูกตัวเองถูกทำร้ายหรือเปล่า

หาคำตอบจากทางโรงเรียนแห่งนี้อยู่ว่า

เขาไม่ได้ต้องการเงินทองนะเขายืนยัน

จะเอายังไงให้เห็นเห็นเป็นรูปธรรมนะ

คุณจะทำยังไงในการที่จะจัด
การดำเนินการเยียวยาดูแลพวกเขา

พบหมอทางด้านของจิตใจ

จะปลอดภัยไหมนี่วันนี้ที่กระทรวงศึกษา

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับ

วันนี้ก็มาคุยให้นะฮะวันนี้
ที่สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะฮะเพราะว่าสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ยเขาเป็นโรงเรียนเอกชนนะ ก็ได้ให้ผู้บริหารกระทรวงศึกษา แล้วก็ตัวแทนจากโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย

แก้ไขแล้วก็เยียวยาแล้วก็ป้องกัน

โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์นะครับ

มีผู้บริหารที่เป็นตัวแทนของโรงเรียนมาหลายคน

ยกเว้นผู้อำนวยการโรงเรียน

เพราะวันนี้นางวรุณีเผือกเทศ
ผู้อำนวยการโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์

มายืนยันว่าไม่สบาย

สำหรับผู้เข้าร่วมหารือในวันนี้นะครับ
นะฮะเดี๋ยวดูแผนผังภาพใหญ่เลยนะฮะ

เป็นผู้แทนรับใบอนุญาต

หารือในวันนี้นะครับ

ที่เป็นตัวแทนของสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์นะฮะ

เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาต

ซึ่งนายพิสุทธิ์เป็นลูกชายของ
นายพิบูลประธานอำนวยการโรงเรียน

อีกคนนึงนายสุธิพงศ์ยงกมล
เป็นผู้บริหารโรงเรียนในเครือสารศาสตร์

และอีกคนนึงคนนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญมาก

นางสาวสยุมพรทองเนื้อดี
เพราะทางผู้บริหารโรงเรียนสารศาสตร์

หากผู้ปกครองเด็กนักเรียนคนไหน

นางสาวสยุมพรทองเนื้อดี

ส่งใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าไม่สบายนะฮะ

ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนาง
วิลาวันก็เป็นผู้ที่มาหารือ

ชั่วโมงกว่าครับท่านผู้ชมครับ

เผยนะฮะว่าตกลงได้ข้อสรุป

ตกลงทำกันเรียบร้อยนะฮะ

ณีที่ต้องการให้บุตรหลาน
เรียนต่อในโรงเรียนแห่งนี้

อย่างเช่นทางโรงเรียน

ก็คือห้องที่มีคลิปจากวงจรปิดนั่นแหละ

โรงเรียนจะไปติดตั้งกล้องวงจรปิด

ผู้ปกครองตกลงกันได้

กล้องวงจรปิดระบบออนไลน์ด้วย

แสดงภาพถ่ายเลขที่ใบอนุญาต

ของครูทุกคนในโรงเรียน
เพราะว่าเราเคยพยายามไปหาที่บอร์ด

เพราะมันควรจะมีแผนผังผู้บริหารไง
ว่าใครเป็นใครยังไงดูแลด้านไหน

ครูทุกคนของโรงเรียนคู่กันไปด้วย

และจิตใจตามจำนวน

ที่ถูกทำร้ายและยังจะเรียนที่เดิมต่อนะ

เยียวยานักเรียนที่ได้รับผลกระทบ

รวมทั้งจะอนุญาตให้ผู้ปกครอง

แต่ต้องไม่รบกวนกิจกรรมการเรียน
การสอนและการใช้ชีวิตของนักเรียน

ให้บุตรหลานเรียนต่อที่นี่

ประเด็นที่สองนะครับกรณีที่

ไม่ให้เรียนโรงเรียนนี้แล้วไม่สบายใจแล้วนะครับ

ทางโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์นะครับ
บอกว่าจะอำนวยความสะดวก

ในปีการศึกษาสองห้าหกสามให้
แล้วก็จะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย

ตามจำนวนที่ไปรักษาไปเยียวยา

โรงเรียนจะเร่งดำเนินการให้

ว่าจะชดเชยหรือว่าบำรุงขวัญให้เท่าไหร่

ในส่วนของการเร่งรัดติดตาม

แต่ใครจะเร่งรัดติดตามจะเป็นไปตามนี้ไหม
กระทรวงศึกษาธิการได้ตั้งคณะทำงาน

กรณีโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์
เป็นคณะกรรมการร่วมกันหลายฝ่ายนะครับ
โดยมีการตั้งคณะกรรมการไว้ทั้งหมด

ติดตามการแก้ไขปัญหาของโรงเรียนในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
แต่ทีนี้ค่ะการจะเอาเด็กนักเรียนที่เคยถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง

เล่าไปว่าทางนักจิตวิทยาเขาก็บอกว่า
เหมือนเด็กเข้าไปเห็นภาพเดิมสถานที่เดิมจุดที่เขาเคยถูกทำร้ายเนี่ย
มันอาจจะกระทบกระเทือนสภาพจิตใจของเด็ก
ก็ต้องคุยกับเด็กให้ดีด้วยว่าเด็กเขาพร้อมไหม
เขาจะยังไงถ้ากลับไปอยู่ในบรรยากาศเดิมเหมือนที่เขาเคยถูกทำรุนแรงอะนะคะ
ทีนี้ค่ะนายพิสุทธิ์ที่เป็นลูกของนายพิบูล
ลูกของประธานโรงเรียนสารศาสตร์นะคะ เขาก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ ครับ
เขาบอกว่าเขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากความผิดพลาด
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
แต่อยากให้รู้ว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
ไม่ใช่พฤติกรรมของครูทุกคน
แต่ก็เป็นพฤติกรรมของครูและพี่เลี้ยงหลายคนในโรงเรียนแห่งนี้
นะคะคือไม่ทุกคนแต่ก็เยอะแต่หลายคนค่ะ
อย่างน้อยที่เมื่อวานเราเล่าไปนับกันแล้วเป็นสิบคนนะคะ

นายพิสุทธิ์บอกว่าผมเองก็มีลูกสาวตัวเล็ก
ก็ไม่ได้คิดจะแก้ตัวอะไรไม่โทษใคร
แต่อยากจะขอโอกาสให้ทางโรงเรียนได้แก้ไข
ส่วนทางผู้ปกครองเขาคงไม่มีอะไรฝากถึง
จากคำว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ขออภัยผู้ปกครองที่ได้ให้ความไว้วางใจกับสารศาสตร์
แล้วสารศาสตร์ทำให้ผิดหวัง
แต่ขอยืนยันว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
เราจะจัดการปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
เราจะให้ความช่วยเหลือนักเรียนและผู้ปกครอง
ทุกฝ่ายจะได้รับความยุติธรรม
เราจะแก้ไขในเรื่องทุกเรื่องที่ผู้ปกครองร้องเรียน

และเราจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบ
ตรงกันข้ามเราจะแก้ไข
แล้วเราจะมองตัวเราเองเหมือนกับที่
เราเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งด้วย
นายพิสุทธิ์ก็พูดถึงคุณพ่อนะคะนายพิบูลนะคะ
ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อวานนี้
จนเป็นประเด็นโอ้โหที่ถูกวิจารณ์เยอะมากในโลกออนไลน์

อาจจะเป็นการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน
เพราะเป็นการคุยทางโทรศัพท์

ยืนยันว่าพร้อมจะให้ความช่วยเหลืออย่างดีที่สุด
ด้วยเสียงนะครับ ด้วยเสียงที่ไม่ไม่ชัดนักบางทีท่านอาจจะพูดแล้วก็เข้าใจ
ในเรื่องอะไรที่มันอาจจะทำความเข้าใจผิดเนี่ย
ท่านไม่ได้มีเจตนาอย่างที่หลายท่านเข้าใจกัน
ตัวท่านเองท่านยืนยันว่าท่านพร้อมให้ความช่วยเหลือ
ให้ความยุติธรรมกับผู้ปกครองกับนักเรียน
เพราะตัวท่านเองเป็นครูมาตลอดเกือบเจ็ดสิบปี ในชีวิตท่าน
ดังนั้นทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลายครับ
จะได้รับความยุติธรรมครับ
นี่ที่ทางโรงเรียนออกมาแสดงเรื่องของการรับผิดชอบ
ล่าสุดนะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เรื่องของทางคดีความเนี่ย
ทางสพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีนะฮะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูที่นั่นนะฮะที่สพชัยพฤกษ์นะครับ
ยังมีพ่อแม่ผู้ปกครองทยอยเดินทางมาทั้งวัน

ขอหลักฐานเพื่อดูกล้องวงจรปิดว่าลูกหลานเขาถูกทำร้ายไหมนะครับ
ชั้นเรียนของครูแพรว ครูแพรวเนี่ยเป็นครูในห้องที่สอนห้องนี้นะครับ
แล้วคุณแม่เนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อมาดูภาพกล้องวงจรปิดในห้องเรียน
หลังจากตำรวจแจ้งไปยังแม่ของน้องคนนี้บอกว่าโอ้โหในกล้องวงจรปิดเนี่ยมีลูกชายของคุณด้วยนะ

แม่ก็เลยบอกว่าต้องมาดูนะครับ นะฮะซึ่งคุณแม่ของน้องเนี่ยนะฮะบอกว่าลูกชายชื่อน้องพาคินนะ
แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย พอได้ข่าวจากตำรวจว่ามีภาพในกล้องวงจรปิดว่าลูกชายของแม่ก็ถูกทำร้ายด้วย
ก็พยายามโทรศัพท์ไปหาครูประจำชั้นก็คือครูแพรวโทรไปหลายครั้ง นะ
จนกระทั่งครูแพรวเนี่ยโทรกลับมา แล้วก็ยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกายลูกชายของแม่จริง
ก็ได้ถามกลับไปว่าทำไปเพราะอะไรนะ เวลาไม่ดื้อไม่สน ตีหรือเปล่านะ
ครูแพลวยอมรับว่าเวลาเด็กดื้อก็ตีบ้าง ซึ่งแม่บอกว่าแม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตี
แต่ยอมรับว่าลูกแม่เนี่ยสน ถ้าจะตีก็เข้าใจนะ แต่ไอ้ตอนที่ไม่ได้ดื้อไม่ได้สนไม่ได้ทำผิด
แล้วไปตีไปทำร้ายเนี่ยแม่จะรับไม่ได้แน่นะฮะทีนี้พอรู้ว่าครูเนี่ยเคยทำร้ายลูกของแม่แน่
แม่บอกว่าโอ้โหเสียใจมากนะครับรับไม่ได้เลยวันนี้นะฮะ
คุณแม่ของน้องพาคินบอกตัดสินใจแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่เลยฮะ
ตัดสินใจให้ลูกลาออกจากโรงเรียนแห่งนี้ สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ ค่ะ
และไม่เรียกร้องเงินอะไรคืนทั้งสิ้นด้วย เพราะเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ประเด็นสำคัญ
แต่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูกต้องการชีวิตที่ดีของลูกเนี่ยให้กลับคืนมา
คุณแม่ของน้องท่านนี้นะฮะบอกว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ข่าวนะ
ยังไม่มีการคุยกันเรื่องนี้ในกลุ่มผู้ปกครองของโรงเรียนนะครับ
ถ้าลูกเราไม่ดื้อแล้วทำมันมีบ้างไหมเขาบอกว่ามีก็มีบ้าง
ค่ะมีคลิปค่ะมีคลิปเสียงเลย
แรกมันมีกระแสข่าวที่บอกว่าหยิกอวัยวะเพศเด็กด้วย
อันนี้คุณแม่ไม่ทราบค่ะว่าว่าเป็นใครเนาะ
ร้ายแรงแค่ไหนมันมันถึงกับขั้นที่จะถึงที่สุดไหม
ถ้าไม่คุณแม่ก็ยอมให้มันจบไปเอาลูกออก
ไม่ไม่ขออะไรคืนทั้งนั้นเพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่เงินนะ

ย้ายวันนี้ค่ะเดี๋ยวไปแจ้งย้ายออกเลยย้ายวัน
เพราะว่าทางครอบครัวที่บ้านเขาก็ไม่ให้อยู่แล้วอย่างนี้
วันนี้คุณพ่อของน้องอาชิก็มาที่สพรัชชัยพฤกษ์นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณพ่อน้องอาชิท่านนี้ฮะเราก็ได้คุยด้วย
คุณพ่อบอกว่ามาหาตำรวจหน่อยนะฮะ
อยากจะดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
หลังจากพบว่าลูกชายเนี่ยถูกทำร้ายหลายครั้งเหลือเกิน
น้องอาชินี่อยู่ห้องครูจุ๋มที่เราเรียกครูจุ๋ม

คุณพ่อน้องอาชิบอกว่านอกจากคลิปแรกที่น้องอาชิ ถูกครูจุ๋มดึงผมแล้วเนี่ย
มีคลิปที่สอง น้องอาชิถูกครูจุ๋มทุบหลัง แล้วก็กระชากผมอย่างแรงด้วย
ถึงขั้นคอของน้องเนี่ยหงายเงิบไปเลยนะฮะ
วันนี้พ่อได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วพบว่าน้องอาชิยังถูกทำร้ายเพิ่มอีกนะฮะ ค่ะ
แต่ตำรวจเนี่ยให้ดูคลิปแล้วแต่ไม่ได้ให้คลิปมาเผยแพร่
คลิปที่ได้ดูเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบสองกันยายน
วันนั้นน้องอาชิถูกครูจุ๋มใช้มือผลักหัวถึงหกครั้งรวด
หกครั้งรวดนะฮะผลักอย่างแรงตอนนั้นลูกชายนั่งระบายสีอยู่เฉย

พ่อบอกว่าพอเห็นคลิปที่ตำรวจให้ดูแล้วโอ้โห ยิ่งรับไม่ได้ไปกันใหญ่นะฮะ
กับพฤติกรรมของพี่เลี้ยงจุ๋มหรือว่าครูจุ๋มเนี่ย
เพราะยิ่งตรวจสอบยิ่งพบว่าทำร้ายเด็กแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก

คุณพ่อน้องอาชีพบอกว่าไม่แปลกใจนะครับที่ลูกชายเนี่ยจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
ลักษณะแบบก้าวร้าวใช้ความรุนแรงมีพฤติกรรมลักษณะชอบเข้าไปทุบตีพ่อ แล้วก็กลัวชุดนักเรียน
เหมือนกับว่าถ้าจะให้ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยโอ้โหจะกลัวเลยเหมือนแบบไม่อยากมาโรงเรียนนะฮะ
คือคำถามแน่นอนว่าเอ๊ะทำไมแล้วทำไมเด็กถึงไปมีพฤติกรรมก้าวร้าว
ก็เพราะว่าที่โรงเรียนแห่งนี้เนี่ย ครูหรือพี่เลี้ยงหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในห้องเรียนของเด็กชั้นอนุบาลที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
เขาจะบอกเด็กว่า รักหนูนะนี่คือการแสดงความรักนะแต่การแสดงความรักก็คืออะไรฮะ กระชากหัวตี ทำร้ายอะไรเงี้ย
ซึ่งมันไม่ใช่ แล้วเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองเขาบอกว่า เขาจะต้องไปโอ้โหเยียวยาจิตใจรักษาลูกเขาอีกเท่าไหร่
กว่าจะหายกว่าจะลืมเรื่องพวกนี้
คุณพ่อน้องอาชิฝากถึงครูจุ่มนะครับ
พ่อพ่อน้องอาชิพูดแบบนี้เลยนะ
ที่ฝากถึงครูจุ๋มผ่านทางทีมข่าวของเราเนี่ย
บอกว่าคุณเนี่ยน่าจะกลับไปเกิดใหม่นะ

เอาตามที่คุณพ่อพูดเลยนะฮะบอกว่า
คุณแม่ของคุณด้วยคุณจุ๋มนะ
เพราะว่าแม่เนี่ยออกมาเข้าข้างกัน
อ้างว่าเลี้ยงลูกมาเนี่ยไม่เคยตีเลยนะ
เพราะฉะนั้นขอที่ยืนให้ลูกเขาหน่อยนะ
เอ้าถ้าเกิดแม่ของครูจุ๋มขอที่ยืนให้ลูกสาวเขา
แล้วพวกเราล่ะ ที่ยืนของลูกหลานของพวกเราที่ถูกทำร้ายล่ะ

แล้วนี่เมื่อวานได้ข่าวว่าได้ประกันตัวออกไป
พ่อบอกพ่อยิ่งโอ้โหเสียใจใหญ่เลยนะครับ
ที่ให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญนะครับ
แล้วก็พูดลักษณะเหมือนกับว่าโอ้โหกลุ่มผู้ปกครองที่ออกมาเรียกร้องเนี่ย
ทำตัวเหมือนกับเป็นม็อบ ก่อความวุ่นวาย แล้วก็แค่ต้องการ ได้เงินเยียวยาเท่านั้นแหละ
เรื่องนี้คุณพ่อน้องอาชิบอกว่าก็ไม่พอใจนะฮะ แล้วก็จุกมากกับคำตอบนะฮะ
ซึ่งไม่รู้ว่าตอบอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะว่าพ่อเองเนี่ยเมื่อวานนี้พ่อน้องอาชิก็นั่งอยู่ในรายการนี่แหละ ค่ะ ขึ้นมากเกิดขึ้นมาก ตบหน้ามาตบนั่งอยู่ดีๆก็มาตบหน้าแล้วก็ชี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย ครับ คือชี้หน้าด่า ด่าใช่แล้วก็ยืนเท้าเอวอย่างเงี้ยผู้ชายยืนเท้าเอวแล้ว
ก็ชี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยคือ ตบหน้าผมสิครับจะตบหน้าใครอะครับ ตบหน้าพ่อเนี่ยแหละความรู้สึกก็เหมือนไม่รับ ตบหน้าตัวเองหรือตบหน้า
ชอบอะไรอะครับ ที่เขาพูดว่าเราเป็นพวกแบบ ใช่ครับคือคิดท่านท่านคิดได้ไงว่าพวกเราจะไปเอาเงินไปอะไร
ก็คือให้เหมือนว่า จ่ายให้แต่จ่ายตามใบเสร็จน่ะคืออะไร
ค่าเดินทางค่าอะไรมันทุกอย่างมันต้องถ้ามันเสียเวลาแล้วผมทำงานนะครับผมไม่ใช่อยู่เฉย
แล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบด้วยการลาออก
แต่กลายเป็นว่าวันนี้ไม่ยอมไปเจอตำรวจ
ก็เลยอยากฝากไปถึงครูแพร่

แม่ก็เลยฝากไปว่าครูแพร่ก็กำลังท้องนะ

จิตใจต้องอ่อนโยนกับเด็กบ้าง
ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
ถ้าลูกครูเองโดนกระทำแบบนี้จะเป็นยังไง
เท่าที่เห็นในคลิปคือแม่บอกแม่รับไม่ได้นะคะ

คือจริงจะบอกก่อนเลยว่าในไลน์ที่คุย

ซึ่งเขาเองก็รักลูกเขาเราก็รักลูกเราเหมือนกัน
แต่สิ่งที่เขาทำคือเหมือนเราฝากน้องไปเรียน

แต่สิ่งที่เขาทำคือเขาทำร้ายลูกเราเราไม่โอเค

ค่ะ แต่ว่าตอนนี้กำลังหาโรงเรียนให้น้องอยู่
ครูแพร่นี่ตอนที่ทำร้ายเด็กก็

ส่วนนี้คือสถิติของครูจุ๋มหรือว่าพี่เลี้ยงจุ๋มนะครับทุกผู้ชมครับ
เฉพาะห้องที่มีครูจุ๋มเป็นครูพี่เลี้ยง
กล้องวงจรปิดที่ได้มานะครับสิบหกกันยายนถึงยี่สิบสามกันยายน
พบว่าในระหว่าง สิบหก กันยาถึง ยี่สิบสาม กันยา
ทำร้ายเด็กไปถึงสามสิบเอ็ดครั้ง
หนักสุดคือวันที่ยี่สิบสามกันยายน

นี่ฮะยี่สิบเอ็ดกันยาสองครั้งยี่สิบสองกันยาแปดครั้งยี่สิบสามกันยาสิบห้าครั้ง
รวมแล้วสามสิบเอ็ดครั้ง แล้วก็นำไปสู่เรื่องที่ว่า
คุณพ่อคุณแม่เขาเห็นเอ๊ะทำไมลูกเขาผิดสังเกต
กลับมาที่บ้านมีร่องรอยนอนภาวะ
เลยไปขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในโรงเรียนไง ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวมาถึงวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ ทีนี้ค่ะ
เอาให้ชัดค่ะเอาให้มันเคลียร์หน่อยว่าตกลงแล้ว
โรงเรียนนี้สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เนี่ย มีครูที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูกี่คนกันแน่
ครับ จะได้เอาผิดให้หมดนะคะ เลขาธิการครุสภาค่ะ
ดรดิสกุลเกษมสวัสดิ์นะคะไปกับคณะกรรมการชุดทำงานไปถึงโรงเรียน
สารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์เลยไปตรวจสอบหมดเลยนี่นะคะ
ก็ตรวจสอบหลักฐานต่างในห้องประชุมของโรงเรียน
เกือบหกชั่วโมงคุณผู้ชม เลขาธิการครุสภาบอกว่า
ในโรงเรียนเนี่ยนะคะจากการตรวจสอบ ตามข้อมูลของโรงเรียนมีครูสี่ร้อยสิบเอ็ดคน
แต่หลักฐานใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่โรงเรียนมีแล้วให้กับทางครูรุษภาเนี่ย
มันแค่เก้าสิบแปดคน แล้วที่เหลือล่ะ ที่เหลือล่ะ จากสี่ร้อยสิบ
ใบประกอบวิชาชีพครูไม่มีไม่มีมาชี้แจงหรือไม่มีเลยนึกออกไหมคะ
สามสามร้อยสิบสามคนไม่มีเหรอ คำถามคือไม่มีมาชี้แจงหรือไม่มีเลย
นี่ค่ะเพราะว่าโรงเรียนรวบรวมมาให้แค่เก้าสิบแปดคน ครับ
ห้องของพี่เลี้ยงจุ๋มอะค่ะครูรุษภาบอกว่าตรวจสอบแล้วในห้องนี้นะคะ
ไม่มีใครมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเลยสักกับคนเดียว ทั้งสี่คนที่อยู่ในห้องอะ
ผีเลี้ยงทั้งครูประจำชั้นทั้งครูภาษาอังกฤษครูต่างประเทศ
ครับไม่มีใครมีใบอนุญาตนี่นะคะคือทางครูรุษภาบอกว่าต้องแยกเรื่อง
ถ้าเป็นพี่เลี้ยงก็จะไม่มีความผิดในเรื่องนี้
เพราะว่าไม่ได้เป็นครูนะคะไม่เกี่ยวข้องกับทางครูรุษภา
แต่ถ้าเป็นครูเลยเนี่ยเป็นครูที่สอนเลยเนี่ย
ครูประจำชั้นเนี่ยมันผิดแน่นอนตอนนี้นะคะ
กำลังขอตารางสอนมาดูนะคะว่าใครสอนอะไรบ้าง
แล้วสอนแบบไหนและมีใบประกอบวิชาชีพไหม
คือจะเอาให้ละเอียดเลย แล้วทางครูรุษภาบอกว่า
คือให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนี้แล้ว
โอ้โหจะเล่นครูซะอย่างเดียวนะคือให้ความเป็นธรรมแน่
แต่ถ้าผิดมันก็ต้องว่ากันไปตามผิดนะคะ
คนที่จะเป็นครูเบื้องต้นจะต้องมีหนึ่งวุฒิการศึกษาค่ะ
สองใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูค่ะสามใบอนุญาตทำการสอนนะคะ
คุณผู้ชมคะห้องอีอะค่ะ ครูเนี่ยไม่มีใบอะไรสักอย่างค่ะ
ครับใบประกอบวิชาชีพก็ไม่มีใบอนุญาตทำการสอนก็ไม่มี
เนี่ยค่ะครูรุษภาบอกเดี๋ยวจะไล่เอาผิดให้หมดเลยนะคะ
วันนี้บอกว่าความจริงมันก็ไม่ใช่ว่ามีแล้วจะสอนดีใช่ไหม
มันต้องมีนะฮะโอ้โหนี่ท่านท่านไม่มีเนี่ยโอ้โห
อาจจะยังไม่ได้เอามาแสดงอะไรก็ต้องเอามาแสดงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เรามีคลิปใหม่ครับ
นอกจากเด็กชั้นอนุบาลหนึ่งเป็นสิบคนที่เป็นเหยื่อการถูกทำร้าย
จากพี่เลี้ยงจุ๋มแล้วก็ครูคนอื่นนะฮะ
นี่เป็นคลิปใหม่นะครับในครั้งนี้นะฮะ
ครูแพร่ฮะ ครูแพร่เนี่ยเขาอยู่ห้องนี้แล้วมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งชื่อแวว
น้องคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็โดนนะฮะยี่สิบเอ็ดกันยายน ดึงเด็กผู้ชายคนนี้ออกมาจากโต๊ะเรียน
ให้เปลี่ยนชุดนักเรียนแต่แบบโอ้โหกระช่งกระชากนะ
คล้ายกับเหมือนกับว่าเด็กไม่ทำตามคำสั่งอะนะ
ก็ตีตีจนเด็กหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ออกคำสั่งให้เด็กผู้ชายคนนี้
ถอดกางเกงออก ทั้งกางเกงตัวนอกกางเกงตัวใน
กลางห้องเรียนฮะเด็กนักเรียนเพื่อนก็เต็มห้อง
บางคนอาจจะบอกก็เด็กอนุบาลก็จะเป็นอะไรล่ะ
ความจริงเด็กในวัยนี้เนี่ยเขาก็เริ่มอายกันบ้างแล้วก็มีนะฮะ
ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ คือภาพมันจะยาวกล้องวงจรปิดกล้องเนี้ย
เขาจะบังคับเด็กนะ แล้วเดี๋ยวจะมีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงนะครับ
ที่ก็จะโดนนี่เด็กผู้ชายคนนี้นะฮะโดนตีก่อนแล้วให้ถอดกางเกงออกหมดนะครับ
กางเกงตัวนอกกางเกงตัวในนะครับนะคล้ายกับออกคำสั่ง
แล้วเดี๋ยวก็กระชากเด็ก ให้กลับมาแล้วให้แต่งตัวเองอะไรอย่างนี้
แล้วเด็กจะจำจะจดจะจำอะไรไปในความรู้สึกนึกคิดของเขาใช่ไหม
ค่ะสงสารเด็กมากค่ะ เขาก็ต้องกลัวแล้วอย่างเงี้โอ้โห
เนี่ยฮะแล้วก็สั่งให้เด็กอาศัยเนี่ย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เห็นไหม วันเดียวกันนี้นะฮะ คนนี้คือครูแพร่นะ
เป็นห้องอนุบาลหนึ่งห้องสามัญอาเซียนนะครับยี่สิบเอ็ดกันยายน
ห้องนี้มีพี่เลี้ยงชื่อพี่เลี้ยงแววคราวนี้พี่เลี้ยงแววครับ
วันเดียวกันครับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เด็กคนหนึ่งกลางห้องเรียนเป็นเด็กผู้หญิง
แต่จับเปลี่ยนแบบ จับโป๊หมดเลยอะนะ
มันไม่ใช่แบบลูกหลานบ้านเดียวกันเล่นอะไรอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดยี่สิบสองกันยายนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ พบว่าพี่เลี้ยงแววนะฮะ ไปกระชากคอเสื้อเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
เพื่อให้ไปส่งการบ้าน นี่ โอ้โห แม่ เนี่ยฮะเนี่ย คือจะให้เด็กไปส่งทางนู้นนะฮะแต่กระชากแบบกระชากผลักไปกระชากผลักไป
นี่เป็นภาพที่เปิดเผยออกมาอีกแล้วนะครับยังไม่รวมกับที่ตำรวจเขามีอยู่ในมือนะฮะ
แล้วก็เชิญผู้ปกครองให้ไปดูเพื่อเป็นหลักฐานทางคดีแต่ว่าไม่ได้เผยแพร่ออกมาเท่านั้นเอง
ก็ทีนี้ค่ะในส่วนของพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยนะคะก็ถูกดำเนินคดีนะคะทำร้ายร่างกายแล้วก็ความผิดตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
ก็ทางศาลให้ประกันตัวออกมาทีมข่าวของเราตามไปถึงบ้าน
บ้านแม่ค่ะที่จังหวัดอ่างทองนะคะ แม่ของพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่า
แม่ยังกลุ้มใจอยู่เลยกระแสสังคมโจมตีลูกสาวแม่
แม่บอกวันนี้ขอไม่พูดอะไรมากก็แล้วกันก็ขอโทษแทนลูกสาวไปหมดแล้ว
พูดไปเดี๋ยวจะหาว่าแม่แก่ตัวแม่ก็ไม่คิดว่าลูกสาว
จะไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กเหมือนกับในคลิป ตั้งแต่เด็กจนโต
ลูกสาวแม่ก็เป็นคนดีจิตใจดีรักเด็กหลานที่อยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็ส่งเรียนจนหลานโต พอลูกสาวกลับมาที่บ้าน ครับ
เมื่อยี่สิบห้ากันยายนมานอนค้างที่บ้านหนึ่งคืนลูกสาวร้องไห้
เลี้ยงจุ่มอะนะคะร้องไห้ไปกอดแม่แล้วก็ถามแม่ว่าถ้าหนูไม่อยู่
จะอยู่ได้ไหม แม่ก็บอกว่าแม่คงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีจุ๋ม
พอตอนเช้าจุ๋มก็กลับกรุงเทพกับแฟน จนตอนนี้ยังไม่ได้ติดต่อกับลูกสาวเลยนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าลูกสาวก็ปลอดภัยดีไม่มีอะไร แม่บอกแม่ไม่กล้าเปิดทีวีดู กลัวเจอข่าวลูกสาว
รักแม่ดูแลอย่างดีขนาดฉันไม่สบายเนี่ยยาเยอะอะไรเนี่ยเขาจะป้อนให้ฉันกิน
อย่างหลานที่บ้านมีกันสามสี่คนเนี่ยเขารักหลานไหม โอ้โห เขาต้องเรียนทั้งหมด มีตัวเล็กนี่ไม่ได้เรียนแล้วก็นี่ตรงนี้ที่
มันก็เขียวแล้วมันบวมมันปวดแก้วหู
มันสืบเนื่องมาจากกรณีของเด็ก

กล้องวงจรปิดนะฮะ แต่เด็กๆที่ถูกทำร้ายตกเป็นเหยื่อความรุนแรงในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
มันมีมากกว่านี้นะครับที่เรากำลังติดตามข่าวกันอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่กรณีแรก
นี่คุณระวีการแก้ววิจิตไปเจอกับคุณแม่ของน้องคนหนึ่งนะฮะคุณแม่ของน้องเนี่ยน้องเป็นเด็กหญิงอายุแปดขวบ
อยู่ชั้นป สองทับหนึ่ง โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะครับคุณแม่เปิดใจกับเรานะครับบอกว่าแม่เนี่ย
ก็เคยเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ปกครองที่เคยแจ้งความดำเนินคดีกับครูของโรงเรียนนี้มาแล้ว
ตอนนั้นลูกสาวถูกครูโรงเรียนนี้ใช้ด้ามไม้กวาดตีนะบอกว่าต้องการลงโทษเด็ก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะ ลูกสาวบอกว่าถูกครูชื่อครูคาบูนะฮะ
พอลูกกลับมาบ้านแม่เห็นรอยแดงบนฝ่ามือของลูกสาวนะฮะแล้วลูกก็มีอาการลักษณะแบบไม่อยากมาเรียนนะ
จะไม่มาเรียนหนังสือไม่อยากเรียนวิชานี้กับครูคาบูเลยนะครับ

ใช้ด้ำที่ตักผงที่เป็นพลาสติกแข็งอะค่ะ
ตีจนถึงคนที่เจ็ดเนี่ยน้องออโต้อะค่ะ
ด้ำไม่กวาดแตก ค่ะแต่ก็ยังไม่หยุดตี

ไม่ว่าเด็กที่ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำกลับมา
Teacher ก็เรียกมาตี
น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยเขาไปเข้าห้องน้ำ
ก็ทิเชอร์ก็บอกว่าต้องมารับผิดชอบต้องมาโดนตีเหมือนกัน

คือคิดว่าทีเชอร์ท่านเนี้ย

ก็ไม่ได้ถูกอบรมมาทางด้านทางด้านจิตวิทยาที่จะเอาเด็กทั้งห้องเนี่ยให้มันอยู่

แต่เขาบอกว่าก็ได้ทำโทษเอ่อ

แล้วก็ขอทางโรงเรียนก็ขอร้องบอกว่า
พายอะค่ะคือแบบว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ดำเนินคดีโรงเรียน

ของน้องที่อยู่ปสองนะฮะบอกว่าพอเกิดเหตุการณ์นี้โรงเรียนเขาก็มา
เคลียร์นะครับผู้ปกครองก็ก็ยินยอมก็ได้ไม่ดำเนินคดีกับโรง
เรียนก็ได้แต่แจ้งความกับครูที่ตีลูกนะครูคาบูนะครับ แต่ผ่าน
ไปแค่เดือนเดียวฮะคือเหตุการณ์ของเด็กปสองเนี่ยเขาเกิดสิงหาเอา
นี่กัญญานี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเด็กชั้นอนุบาลหนึ่งที่มีกล้อง
วงจรปิดนะฮะ ซึ่งผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าปัญหานี้มันคงเรื้อรัง
มานานแล้วแหละ มันคงหลายชั้นหลายปอไปถึงมัธยมก็อาจจะ
มีนะครับเพียงแต่ว่าผู้ปกครองไม่ทราบ เด็กไม่กล้าบอกแล้วมัน ค่ะ
ไม่มีหลักฐานให้เห็นไม่เหมือนกับกรณีของเด็กอนุบาลหนึ่งในตอน

ข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
คะนางสาวเอ เธอเคยเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ
ที่จังหวัดนึงอะค่ะไม่ใช่ที่เป็นข่าวตอนนี้นะ
เธอบอกว่าตลอดสามปีที่เธอเคยสอนเนี่ยนะ
ก็เธอได้สอนทั้งฝั่งอินเตอร์และฝั่งสามัญ
สภาพสังคมในโรงเรียนมีความเหลื่อมล้ำสูงมาก
เช่นถ้านักเรียนคนไหนที่ผู้ปกครองสนิทกับครู
มีของมีนู่นมีนี่ไปให้ครูเนี่ย
ก็จะได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
ส่วนคำถามที่ว่าโรงเรียนสารศาสตร์เนี่ย
ถ้าไม่มีใบประกอบวิชาชีพครูไปทำงานในโรงเรียนได้ไหม
เธอบอกว่าก็มีที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพครู
แล้วไปทำงานเป็นครูเธอยอมรับว่ามันมีจริง

มีใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ
เธอก็เลยตัดสินใจไปสมัครเป็นครูที่นี่
เธอบอกว่าฟางเส้นสุดท้ายนะ
ที่เธอลาออกจากการเป็นครูที่โรงเรียนสารศาสตร์แห่งหนึ่งเนี่ยนะ
ก็เพราะว่ามีคุณครูคนนึงขโมยข้อสอบค่ะ
ครูขโมยข้อสอบเพื่อไปติวให้กับนักเรียน
ครูคนนี้สอนพิเศษให้
พอจับได้ก็ไม่เห็นลงโทษอะไรเลย
ครูคนนั้นก็ยังสอนต่อ
เธอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์โซเชียล
ก็เลยโดนกดดันจนเธอต้องยื่นใบลาออกค่ะ
ก็จะประกาศเลยรับวุฒิมหกอย่างชัดเจนนะคะ
โดยที่เราไม่ได้พูดโดยที่ตัวเราแบบมโนเอาเองนะ
เราก็จะเห็นว่ารับวุฒิมหกเลยชัดเจน
เขาใช้คำนำหน้าวุฒิที่รับก็คือครูพี่เลี้ยง ค่ะ
ถ้าขึ้นต้นด้วยครูก็ต้องก็ต้องมีวุฒิหรือมีใบประกอบวิชาชีพ

คือในถ้าถามในเรื่องของความถูกต้อง
มันก็ไม่ถูกต้องแล้วที่รับครูเข้ามา
โดยที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ
หรือไม่ได้เรียนจัญญบันวิชาชีพของความเป็นครูค่ะ
แสดงว่านี่ก็เป็นการยืนยันอีกเสียงว่า
คนที่ไม่มีวุฒิมาสอนได้จริง

ดูคดีอีกหน่อยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเราได้ข้อมูลจากทางสพชัยพฤกษ์นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีสิบกว่าคดีแล้วมั้ง
ที่แจ้งกับครูหรือว่าพี่เลี้ยงของเด็กในโรงเรียนนะครับ

วันนี้สพชัยพฤกษ์เรียกตัวครูมาวิน
หรือว่านายมาวินนะฮะที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษชาวฟิลิปปินส์นะฮะ

เพราะว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดในชั้นอนุบาลหนึ่งบันทึกภาพครูมาวิน
กระชากแขนเด็กลุกขึ้นมาจากโต๊ะแล้วก็ผลักเด็กจนไปถึงจุดที่เป็นห้องน้ำ
ไปขังเอาไว้นะครับผู้ปกครองก็มาแจ้งความนะครับ
นายมาวินก็ลักษณะก็ดูอิดโรยฮะนี่ฮะก็มาให้การนะครับ
ให้การกับเจ้าหน้าที่ว่าก่อนหน้านี้เห็นพี่เลี้ยงจุ๋มหรือว่าครูพี่เลี้ยงคนอื่น
ครูคนอื่นมีพฤติกรรมทำร้ายเด็กอยู่หลายครั้ง ก็ถามทางครูจุ๋มเนี่ยว่าเออทำแบบนี้ทำไม
แต่ครูจุ๋มกับครูคนอื่นหรือว่าพี่เลี้ยงคนอื่นไม่ได้ตอบนะ
แล้วก็ยังคงทำแบบนี้เรื่อยมาก็เลยคิดว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติของระบบของโรงเรียน
ก็เลยทำบ้าง ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะครับก็คือละเว้นการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายและจิตใจของเด็ก
ก็นำตัวไปส่งผลัดฟ้องฝากขังเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ถือว่ากระทำด้วยแล้วก็มองเห็นเขาทำแล้วก็ไม่ห้ามด้วยนะครับ
เดี๋ยวค่อยตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อ เพราะว่าคงต้องไล่กันต่ออีกเยอะแล้วฮะเรื่องนี้ ใช่ค่ะ